หลายคนได้เห็นคลิปรถที่มีการผูกสุนัขไว้ท้ายรถ
แล้วก็ขับลากไปตามท้องถนน
คือสุนัขมันไม่ได้กระดุกกระดิกแล้วเหมือนกับมันตายแล้วค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุราธานี

เพราะว่าเจ้าของรถเขาบอกว่าไม่รู้
ว่าคู่เขยเอาสุนัขมาผูกไว้ที่ท้ายรถ

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะเรื่องนี้ดูคลิปกันก่อนนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชม
คือรถคันที่เขาติดกล้องหน้ารถแล้วก็ขับตามนี่เป็นรถนักเรียนนะ
เขาพยายามที่จะส่งสัญญาณทั้งบีบแตรบอก
ขี่ไปเทียบข้างพยายามจะบอกให้รู้
ว่าเนี่ยมันมีสุนัขอยู่ท้ายรถ
ทำไมเจ้าของรถไม่รู้ไม่อะไรเลย
คลิปนี้หลายคนเห็นแล้วสะเทือนใจเหลือเกินนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่รถสีดำคันนี้ค่ะ
เขาผูกสุนัขอยู่ข้างท้ายแล้วลากไป
ระยะทางก็ไกลนะคะมีคนใช้ เฟซบุ๊ก เนี่ยเขาเอามาแชร์
แล้วเขาก็บอกว่ากลับจากรับนักเรียน
เจอแบบนี้รู้สึกสะเทือนใจคืออะไรครับ
เกิดอะไรขึ้นถนนสายในบางท่าฉาง

ส่วนใหญ่ก็จะถามไปถึงรถคันนั้น
คือตอนแรกถูกตำหนิกันแบบละนาว
ทำไมถึงทำแบบนี้ลากหมาจนตาย
ทำไมถึงใจโหดเยี่ยมร้ายทารุณแบบนี้
บอกว่าทารุณกรรมสัตว์ใช่ไหมแบบนี้
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมีคนมาให้ข้อมูลนะ
บอกว่าเห็นตอนจอดรถเป็นผู้ชายรูปร่างท้วม
เป็นคนขับตอนที่ขับผ่านแบบนี้ค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายอำเภอเมือง

ชื่อว่าวิลัยรัฐนาคประดิษฐ์เข้ามาแสดงความคิดเห็น
อันนี้คุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากซากหมา
เพราะอะไรรู้ไหมเออเดี๋ยวต้องค่อยเล่าก่อนว่ารถคันสีดำนั่นน่ะ
คือท้ายที่สุดแล้วเขาจอดแล้วเขาก็ปล่อยซากหมาเอาไว้

ใช่แล้วก็ขับไปปรากฏว่าซากหมาตัวนี้

เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพผู้ชายแปะผ้าก๊อตเต็มไปหมดเลย
คือผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วมาเจอกับซากหมาแล้วมันแบบเบรกไม่ทันนะคะ
เลยชนชนแล้วตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้รับบาดเจ็บ
ดูสิต้องไปทำแผลที่โรงพยาบาลท่าฉาง
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปที่ผู้ชายคนนี้ค่ะ
ชื่อว่านายชัยนาธทองมาก

ผมก็นั่งอยู่กับเพื่อนที่บางปอ

สีดำเนี่ยลากหมาผ่านไป

แต่ทีนี้ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ก็ขี่ไปเรื่อยก่อนจะมาถึงบ้านสักประมาณสองร้อยเมตรได้
คือผมก็ไม่ได้เห็นหรอกนะว่ามันมีซากหมาอยู่บนถนน

พอชนทีนี้โอ้โหรถผมล้มแล้วผมก็กลิ้งไป
ตัวผมก็ถลอกปอกเปลือกรูดไปกับถนน

ครับทีนี้มีในเรื่องของรถยนต์ที่ที่ผูกซากหมาเอาไว้

แล้วก็สอบถามคนขับถึงเหตุการณ์ที่มันปรากฏ

ได้ความว่าผู้ขับขี่รถคันนี้เนี่ย
เป็นอดีตข้าราชการตำรวจยศร้อยตำรวจเอก

โดยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบกรกฎาคม
ตัวเขาขับรถไปที่ขนำของเพื่อน

ที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราธานี

ก็ขับรถออกมาจากบ้านของคู่เขยเลย

จนกระทั่งมีรถของชาวบ้านขับขี่มา

ตอนแรกนึกว่ายางแตกหรือเปล่าก็เลยจอดลงไปดูสุดท้าย
อ้าวใครเอาหมาไปผูกเอาไว้ล่ะ
แต่เขาจำได้ว่าเอ๊ะหมาตัวนี้ไปเห็นอยู่ที่บ้านคู่เขยนี่นะ

แล้วทำไมหมามาอยู่ท้ายรถของเขาได้อย่างไร

คือจริงแล้วหมาตัวนี้นิสัยมันค่อนข้างจะดุเหมือนกัน
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะถูกมัดเอาไว้ตอนที่เขาไปบ้านคู่เขย
แล้วคู่เขยก็ออกมาบอกเองว่าตอนที่ตัวของคนขับรถคนนี้ไป
เขากลัวหมาจะไปกัดก็เลยเอาหมาไปผูกเอาไว้
แต่ว่าตอนที่รถคันนี้จะออกมาลืมไปเอาเชือกผูกหมาออกจากรถ
อ้าวก็แปลว่ามันก็มาตายเพราะว่าโดนครูดที่

เป็นคนเอาไปมัดเอาไว้เพราะว่ากลัวจะไปกัดเจ้าของรถคันนี้
แล้วสุดท้ายตอนลากมามันยังไม่ตายมันมีชีวิตอยู่
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้มันไม่กระดุกกระดิกแล้ว
อันนี้คือตายแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเจ้าของหมาคือคู่เขย
ลืมปล่อยหมาออกจากรถคันนี้แล้วก็ถูกรถคันนี้ขับไป

ทีนี้พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
ทางฝากฝั่งครอบครัวที่เขาเลี้ยงสุนัขเนี่ยคือฝั่งคู่เขย
เขาก็บอกว่าเขาเสียใจนะกับเหตุการณ์ประมาทที่เกิดขึ้น
เจ้าสุนัขที่ตายชื่อว่าเจ้าขนมจีน
เป็นสุนัขที่คนในครอบครัวรักที่สุดเลย
เจ้าของสุนัขเขาก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุแขกมาที่บ้าน
แล้วเหมือนกับว่าคันอีซูซูมิวเอ็กสีดำมาที่บ้าน
แล้วไม่ได้บอกล่วงหน้าพอไม่ได้บอกก่อนไง
แต่เลี้ยงเจ้าขนมจีนไว้เอาทำยังไงดีล่ะ
จะเอาขนมจีนเข้าคอกไม่ทันแล้วพอเจ้าขนมจีนอยู่บริเวณรถพอดี
ก็เลยเอาโซ่ล่ามไว้แล้วก็ผูกไว้กับท้ายรถคิดว่า
เดี๋ยวแขกกลับเนี่ยจะกลับเนี่ยจะมาปล่อยแต่ท้ายที่สุดคือ

โดยที่ไม่รู้ว่าเจ้าของเจ้าขนมจีนผูกไว้ที่ท้ายรถ
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากความประมาทของครอบครัว
ทุกคนเสียใจ แม้แต่ซากเจ้าขนมจีนตอนนี้
เจ้าของเองเขาบอกว่ายังไม่กล้าดูเลยค่ะ